ตุงทำด้วยผ้าไม้โลหะด้ายหรือกระดาษมีหลายขนาดและหลายแบบ
ประเภทตุงกระดาษเช่นตุงช่อเป็นรูปสามเหลี่ยมขนาดเล็กหลากหลายสีใช้ในพิธีสืบชะตาและสงเคราะห์
ตุงไส้หมูตัดเป็นรูปลวดลายสวยงามลักษณะคล้ายจอมแหใช้ถวายเป็นพุทธบูชาและประดับในพิธีบุญ
ตุงค่าคิงทำด้วยกระดาษว่าวสีขาวใช้ในพิธีสะดอกเคราะห์และงานสงกรานต์
ตุงสิบสองราศีหรือตุงสิบสองนักษัตริย์ ชาวล้านนาเรียกว่าตุงปีใหม่เมืองใช้ถวายเป็นพุทธบูชาในประเพณีปีใหม่ของชาวล้านนา
เป็นที่น่าสังเกตว่าปีกุลหรือหมูนั้นทางภาคเหนือถือเป็นปีกุญชรหรือช้าง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน